ท่านผู้ชมครับมีคุณลุงวัยหกสิบเจ็ดปีคนหนึ่งถูกยิงเสียชีวิตกลางวงไฮโลในงานศพนะฮะ
เป็นงานศพของเพื่อนบ้านที่จังหวัดพัทลุงนะฮะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
ทุ่มครึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ นี่ฮะ คือญาติพี่น้องรู้ข่าวมาที่งานศพนี่ร้องไห้
ไม่ใช่งานศพของคนที่ถูกยิงนะ เป็นงานศพที่เขามีผู้ที่เสียชีวิตอยู่แล้วนะฮะ
ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ย เขาอายุเจ็ดสิบหกปีอยู่ในโรงศพ แต่คนที่ถูกยิง อยู่ที่งานศพเนี่ย
ชื่อนายบุญเลิศศรีเงินอายุหกสิบเจ็ดปี เมื่อคืนนี้ เขามีวงไฮโล
ก็ตามพื้นที่ที่ว่าเขาจะมีแบบเล่นพนันเล่นไพ่เล่นไฮโลเป็นเพื่อนศพอะ
นี่ฮะ ลุงบุญเลิศแกถูกยิงเสียชีวิตนะครับจุดเกิดเหตุเป็นหลังม่าน ที่วางลงศพเอาไว้นะครับ
นายบุญเลิศถูกยิงด้วยปืนจุดสามแปดกระสุนเข้าแผ่นหลังทะลุราวนมด้านขวาสองนัดนะฮะ
ลูกสาวกับญาติญาติมาถึงที่เกิดเหตุนี่ช็อกนะครับ ร้องไห้กันเลยนะฮะ
จากการสอบสวนคนที่อยู่ในงานศพ บอกว่าเมื่อคืนนี้ลุงบุญเลิศแกนั่งอยู่ที่วง
เพื่อรอเป็นเจ้ามือเขย่าไฮโลคนต่อไป แล้วอยู่ดีๆเนี่ยมีคนร้ายเป็นผู้ชายคนหนึ่งเป็นคนแปลกหน้า
เดินมาถึงมาจ่อยิงนายบุญเลิศเลยสามนัดนะฮะ กระสุนนี้เฉียวไปโดนคนที่อยู่ในวงไฮโล
อีกสองคนจนบาดเจ็บ ส่วนคนอื่นๆที่อยู่ในงาน ก็วิ่งหนีกันแตกกระเจิงคนละทิศคนละทาง
เบื้องต้น คนที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็หลานของผู้ตาย ทุกคนยืนยันว่าไม่รู้จักคนก่อเหตุนะฮะ
คือมองหน้าแล้วแบบ มันไม่รู้เลยว่าใครถ้าเป็นคนแถวนี้เป็นชาวบ้านในพื้นที่ ยังไงก็ต้องรู้ว่าคือใคร
ก่อนจะเกิดเหตุในงานศพ ก็ไม่มีปัญหาทะเลาะกันนะฮะตัวผู้ตายก็เป็นคนพูดจาดีไม่เคยพูดจาให้ร้ายใครเป็นที่รักของทุกคน
ไม่มีวี่แววเลยว่าจะถูกยิงเสียชีวิตแบบนี้ คนที่ถูกยิงบาดเจ็บอีกสองคนนะฮะถูกลูกหลงนะครับ
คนหนึ่งชื่อนายกิติศักดิ์อายุสี่สิบถูกยิงเข้าไหล่ด้านซ้ายนะครับอีกคนนึงชื่อนางนิตยานะครับอายุห้าสิบ
กระสุนนี่ยิงเข้าโอ้โหทะลุเสื้อเชิด ถังหน้าอกด้านขวาเลยนะ คือมันโดนเสื้อเชิดทะลุมาที่หน้าอกฮะ
หนีกันแตกกระเจิงเลย คือนางนิตยาบอกว่าเธอก็วิ่งหนีด้วยนะครับพอวิ่งวิ่งมาในรู้สึก
ที่หน้าอกพอหันมามองหน้าอกมีกระสุนปืนหล่นลงที่พื้น
นี่โชคดีมากกระสุนไม่เข้านะครับ
ตลงเลยครับ ครูหมอโนราเลยครับ อืม ครูหมอโนรา ตรงๆเลย ไม่เลยตรงๆเลย ไม่ได้ว่าเฉียวอะไรนะ
แต่เหมือนเรารู้สึกเหมือนกระเด้งออกเลยใช่ไหม กระเด้งออกลูกกระสุนดัง คุณป้านิตยาเลยบอกสงสัยรอดมาได้เพราะ
ปฏิหารของกำไรข้อมือตาย

ล่า ท่านผู้ชมครับล่าสุด

จรปิดนะฮะจะได้ยินเสียงตอนเกิดเหตุเมื่อคืนนี้เป็นกล้องวงจรปิดของบ้านชาวบ้าน
ใกล้ใกล้งานศพสักร้อยเมตรเนี่ยฮะ ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสี่นัดแบบ แบบยิงแบบรัว
เบื้องต้นตำรวจตั้งประเด็นเรื่องนี้ว่ามาจากเรื่องของปมขัดแย้งส่วนตัว
เกี่ยวกับเรื่องพนันหรือไม่ก็เรื่องชู้สาวนะครับ
นี่กล้องวงจรปิดบ้านของชาวบ้านนะฮะ
คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปบ้านที่จัดงานศพที่เป็นจุดเกิดเหตุนะฮะ
วันนี้ ก็มีเครือญาติมาจัดงานศพ ของเจ้าภาพเจ้าของงานศพก็ต่อนะ
คืนที่สามนะฮะเมื่อคืนเนี่ยเป็นคืนที่สาม
จุดเกิดเหตุมีวงไฮโลลักษณะเก้าอี้นั่งล้อมนะ
แล้วมีคนที่ดื่มเหล้ากินข้งกินข้าวกันด้วย
ด้านหลังบ้านงานศพที่เกิดเหตุเนี่ยมันเดินลัดเลาะได้ตลอดเลย
เมื่อคืนก็มืดด้วย คนที่เล่าให้เราฟังเนี่ยบอกว่าเมื่อคืนนี้ตอนสี่ทุ่มกว่า
ระหว่างที่นั่งเล่นไฮโลกันอยู่นายบุญเลิศผู้ตายนั่งกินข้าวอยู่ข้างวงด้วย
มีภรรยานายบุญเลิศ นอนเล่นอยู่ข้างแถวนั้นด้วย
จากนั้นมีผู้ชายคนนึงแต่งตัวมิดชิดมองไม่เห็นหน้าเลย
เดินลัดเลาะมาหลังบ้านที่จัดงานศพเดินมาอย่างใจเย็น
มาถึงไม่พูดไม่จาชักปืนขึ้นมาจ่อยิงนายบุญเลิศหนึ่งนัด
แล้วยิงซ้ำอีกสองนัด กระสุนนี่เฉียวไปโดนคนอื่นด้วย
แล้วทุกคนก็วิ่งหนีกันแตกกระเจิงนะฮะท่ามกลางความมืด
คือที่สำคัญเนี่ยเขาตั้งข้อสังเกตก็คือว่า
ทำไมคนที่มาเนี่ยถึงรู้ว่านายบุญเลิศนั่งอยู่ตรงไหน
มาถึงมาจ่อยิงแบบเดินมาถูกเลยว่านั่งอยู่เก้าอี้ตรงนี้
แต่งตัวมิดชิด ศีรษะนี่เอาผ้าคลุมมานะฮะเห็นแค่ลูกตา นะ
หมวกเสื้อยืดกางเกงขาสั้นไม่ใส่รองเท้า
เจ้าของบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยที่เป็นบ้านงานศพเนี่ย
บอกว่ายังงงอยู่ว่าคนก่อเหตุเป็นใคร
คือถ้าเป็นคนแถวนี้เนี่ยหรือเป็นเครือยาศกันเนี่ย
ต่อให้คลุมหน้ามาเห็นแค่ลูกตาเนี่ยเห็นแค่ดวงตาเนี่ย ยังไงก็จำได้

มันมืดมืดแล้วก็อย่างว่าคนพลุกพล่านเนาะใครเป็นใครคนไหนดีคนไหนไม่ดีไม่รู้ใช่ไหมอ่านั่นแหละ
เหตุกับคนตายเขารู้จักกันมาก่อนหรือว่ารู้จักกับทางญาติฝั่งนี้ไหมพี่ ไม่แน่ใจ
นะจุดนี้พี่ก็ไม่ก็สัมผัสอะไรวงตรงนะพี่ก็อยู่ข้างนอกเหมือนกัน ก่อนหน้านั้นคนตายก็ไม่ได้มีการทะเลาะอะไรในงานไม่มีคนแก่เนาะ

ว่าพูดบอกอะไรไหมว่ามีทะเลาะ ไม่มีเลยอะหกสิบเจ็ดแล้วอ่าก็นั่งอย่างเงี้ยนั่งลุงเงี้ยนั่งคุยอย่างเงี้ยอ่า หกสิบเจ็ดปีแล้วที่ดูน้องตั้งวัยรุ่น
เรื่องเออนั่นแหละใช่ แล้วคนก่อเหตุเนี่ยรูปร่างเขาเป็นยังไงพี่ ก่อเหตุ น่าจะผอมๆนะผอมๆอืมผอมๆเพียวๆเนี่ย
ส่วนที่วัดราชนุกูลนะครับที่ตะบนควนขนุนนะฮะ
นี่เป็นพิธีรดน้ำศพของลุงบุญเลิศนะครับ
ภรรยาของผู้ตายอายุสี่สิบหกปีนะฮะ

เธอบอกว่าเธออยู่ในที่เกิดเหตุกับสามีด้วย

คือเราได้คุยกับเธอก่อนที่จะมาที่วัดนะฮะ
มาพิธีรดน้ำศพสามีเธอบอกว่าเธออยู่กินกับสามีมายี่สิบกว่าปีนะ
สามีไม่เคยมีเรื่องมีปัญหากับใครไม่เคยมีปัญหาเรื่องเงินด้วย
ตอนเกิดเหตุเธอนอนหลับอยู่ที่งานอยู่แถวหลังวงไฮโล เลยไม่เห็นเหตุการณ์
ที่มีข้อมูลบอกว่าเอ๊ะเป็นปัญหาเรื่องชู้สาว
มีใครมาเกี่ยวพันกับเธอแล้วไปยิงสามีเธอหรือเปล่า
ยืนยันว่าไม่มีปัญหาเรื่องนี้นะฮะ
ตอนนี้เธอยังงงอยู่ว่าใครนะครับ ไม่รู้แม้กระทั่งผู้ต้องสงสัยด้วย
ก็รอตำรวจให้จับคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
แกไม่เมา แกไม่หนังวงเล่าแกไม่กิน อืม แกได้บ่นๆให้ฟังบ้างไหมพี่ว่าแบบมีปัญหากับใคร ไม่ผมไม่เล่งเลย ถ้าทำไมเขาถึงรู้ตำแหน่งเขา ไม่กราบเหมือนกัน อืม บางทีเขารู้อยู่กับคนอะไร

เคยแบบมีคน มา ชอบพี่จอยอะไรเงี้ยมีไหมอันนี้ถามตรง
ก็มีบ้างนะ อืม แต่ก็ไม่มีเลยแบบนั้นนะ มา แล้วมีเรื่องกันบ้างไหมพี่
โทรศัพท์ของลุงบุญเลิศเนี่ย ไปตรวจสอบดูพบว่ามีสองสายโทรเข้ามานะฮะ
ก่อนที่จะมีเหตุถูกยิงเสียชีวิตนะครับ

อีกเบอร์นึงไม่รู้ว่าเป็นเบอร์ใครไม่ได้ขึ้นชื่อ
คุณแซคนัทวินก็เลยไปคุยกับลุงเสือนะครับ
เสือบอกเป็นเพื่อนกับผู้ตายนะ
โทรไปหาบุญเลิศจริงโทรเมื่อยี่สิบสามสิงหาคม
ก่อนจะเกิดเหตุเมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้คืนยี่สิบสี่สิงหาคม
ตอนนั้นโทรไปดูเพื่อจะตามว่าเอออยู่ไหนแล้วอยู่ที่ไหนอะไรยังไงก็แค่นั้นเอง
ยืนยันว่า ปมเรื่องเกิดเหตุเนี่ยในแวดวงไฮโลอะไรพวกนี้เนี่ย
ผู้ตายเขาไม่เคยมีเรื่องเขม่นไม่พอใจกับใครนะ
เราก็เลยถามว่าเอ๊ะแล้วมันมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้ง
หรือมีเรื่องอย่างอื่นอะไรกับทางครอบครัวหรือเปล่า
เอาลองฟังนะฮะที่ลุงเสือบอกเอาไว้นะครับ
ไหมว่า คนเล่นเยอะไหมใครคอมเมนต์อะไรเงี้ยมีบ้างไหม ไม่ไม่ไม่คุยหรอกถามว่าเออแค่แค่นั้นเลยว่าเออเล่นไฮโลอะไรพวกนี้แค่นั้น ผู้กำกับการสภ.ควนขนุนบอกว่าตอนนี้ได้เบาะแสของคนร้ายแล้วนะฮะ เพราะว่ามีคนให้ข้อมูลบอกว่ามีคนเห็นผู้ตายเนี่ยเขาไปคุยกับคนคนหนึ่ง ค่ะ
ว่าเป็นคนร้าย ก่อนที่จะเกิดเหตุมายิงเขาที่งานศพเดี๋ยวกำลังไล่ตรวจสอบแล้วก็จับ